คุณผู้ชมครับวันนี้ตรงกับวันคล้ายวันประสูติของเจ้าฟ้าชายชาวมกุฎราชกุมารแห่งราชวงศ์อังกฤษนะครับ
ซึ่งพระองค์ดำรงฐานันดรศักดิ์เป็นรัชทายาทลำดับที่หนึ่งยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของอังกฤษ
แล้วก็ถูกสังคมจับตามองมาตลอดพระชนชีพ ตั้งแต่เรื่องของความรักไปจนถึงบทบาทในอนาคต หากพระองค์ได้ขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์นะครับ

นี่เป็นพระชายาลักษณ์ภาพใหม่ที่สำนักพระราชวังอังกฤษนำมาเผยแพร่
พระฉายาลักษณ์รูปนี้เป็นภาพของสมาชิกราชวงศ์อังกฤษนำโดยเจ้าฟ้าชายชาลส์มกุฎราชกุมารและคามิล่าดักเชสแห่งคอนเวล
รวมทั้งเจ้าชายวิลเลียม เจ้าชายแฮร์รี่ พร้อมพระชายา ไปจนถึงเจ้าชายเจ้าหญิง พระโอรสธิดาในเจ้าชายวิลเลียม
โดยเฉพาะเจ้าชายจอร์ชที่ทรงนั่งตักพระอายกา
พระชายาลักษณ์นี้เผยแพร่ในวาระที่วันนี้เป็นวันคล้ายวันประสูติของเจ้าฟ้าชายชาวส์ซึ่งปัจจุบันมีพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา
พระองค์คือบุรุษผู้ประสูติมาเพียงสามปีก็ได้รับฐานันดรศักดิ์ในฐานะมกุฎราชกุมาร
ทันทีที่สมเด็จพระราชินีนาฏเอลิซาเบธที่ สอง ขึ้นครองราชย์เมื่อปี
และยังดำรงตำแหน่งรัชทายาทลำดับที่หนึ่งมาจนถึงวันนี้เป็นเวลากว่า หกสิบหก ปีแล้ว
เจ้าฟ้าชายชาวผ่านประสบการณ์มากมายตลอดพระชนชีพ แต่เรื่องราวที่คนทั้งโลกจะนึกถึงมากที่สุด คือชีวิตรักของพระองค์
โดยเฉพาะการเข้าพิธีเสกสมรสกับเจ้าหญิงไดอาน่า หญิงสาวรูปงามจนคนทั้งโลกต้องอิจฉา เมื่อปี สองพันห้าร้อย
โดยทั้งสองพระองค์มีพระโอรสคือเจ้าชายวิลเลียมและเจ้าชายแฮร์รี่ แต่ชีวิตรักระหว่างมกุฎราชกุมารแห่งอังกฤษกับเจ้าหญิงผู้เลอโฉมก็สิ้นสุดลง
ทั้งสองเริ่มแยกกันอยู่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก่อนจะดำเนินการหย่าอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพัน
พระสหายหนุ่มคนสนิทประสบอุบัติเหตุรถชนที่ฝรั่งเศส
ชีวิตรักใหม่ของรัชทายาทลำดับที่หนึ่งเกิดขึ้นกับคามิล่า ปาร์เกอร์โบหรือคามิล่า ดัชเชสแห่งคอนเวล
แม้ความรักของพระองค์ในครั้งนี้จะเต็มไปด้วยเสียงวิจารณ์และคำนินทา
แต่สำหรับผู้ติดตามเรื่องราวราชวงศ์อย่างใกล้ชิด อย่างอินกริดเซวาดจากนิตยสารมาเจสตี้
ว่านี่เป็นความรักที่ทำให้เจ้าฟ้าชายชาวส์ดูมีความสุข
และฉันคิดว่าเจ้าฟ้าชายชาวส์เป็นเจ้าชายนักกิจกรรม
เป็นที่รับรู้กันว่าเจ้าฟ้าชายชาวส์เป็นเจ้าชายนักกิจกรรม
พระองค์ทรงเป็นนักรณรงค์และเคยถูกเปิดเผยจากสื่อ
ส่งเข้าไปก้าวไก่งานการเมืองซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำในฐานะสมาชิกราชวงศ์
และไม่เหมาะอย่างยิ่งถ้าจะทำหากพระองค์ขึ้นเป็นกษัตริย์
แต่สำหรับคนที่ติดตามข่าวราชวงศ์แล้ว อุปนิสัยส่วนพระองค์ที่ถูกวิจารณ์ว่าก้าวก่าย
คงจะไม่หายไป หากเจ้าฟ้าชายชาลส์ขึ้นครองราชย์ He's always going to be criticized for meddling because he quite likes meddling. He, it gets things done. I mean, obviously, when he becomes king, he won't be able to meddle. So he must have a bit more meddling to do. ด้วยพระชน
อายุ เจ็ดสิบ พรรษาและการอยู่ในฐานะรัชทายาทอันดับที่หนึ่งมากว่า หกสิบหก ปี
ทำให้พระองค์เป็นมกุฎราชกุมารที่ดำรงตำแหน่งนี้นานที่สุดในประวัติศาสตร์อังกฤษ
ทรงเป็นมะกุฎราชกุมารจนพระชนมายุ ห้าสิบเก้า ปี สอง เดือน
ถึงได้ขึ้นครองราชแทนสมเด็จพระราชินีนาฏวิกตอเรียในปี สองพัน
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน